ไปดูเรื่องราวของงานแฮนด์เมดนี้หน่อยดีกว่า
หลายคนยังไม่รู้ว่าการทำงานแฮนดเมสเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะ

แต่ทำอย่างไรให้มันสวยงามน่าทึ่งแบบนี้ไปดูค่ะ

แสดงว่าวันนี้มีลวดลายใหม่มานำเหนอ
บอกเลยว่าอัปเดตทุกซีซั่น
สวยงามสดใสแบบนี้ค่ะ
รีบไปหน่อยร้านนี้อยู่ที่สี่แยกบ้านโคก
ถนนสายสามศูนย์สี่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

จะเห็นว่ามีหมวกไหมพรมสีสันสดใสรูปร่างรูปทรงแปลก
เป็นร้อยอันตั้งวางขายหน้าบ้าน

แล้วคนที่ทำหมวกเหล่านี้คือคุณป้าอายุหกสิบสี่ปีนะคะ

ใช้เวลาว่างมานั่งถักหมวกด้วยตัวเองทุกใบ

มีเวลาถักสบายแต่ช่วงเวลาขายแค่สามเดือนเท่านั้น

เดือนหน้าหนาวคือพฤศจิกาธันวาและมกรา

และที่เห็นอยู่นี่คือคุณป้าสุรีพิมพ์ประสานนะคะ
คุณป้าบอกว่าแรกเริ่มเนี่ยคุณป้าก็ไปดูยูทูป
นะดูยูทูปที่เขาถักหมวกเป็นการ์ตูน

แล้วจากนั้นก็เริ่มใส่ไอเดียเปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงเติมหูเติมเขาก็ว่ากันไป

แรกเนี่ยอาจจะทำไม่เหมือนบ้าง

แต่ก็เขาก็รู้สึกว่ามันสนุกดีค่อยพัฒนาไป

ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดเพราะมันคืองานแฮนดเมสอะ
ถูกต้องเพราะวันวันหนึ่งเนี่ยคุณป้าสุรีสามารถทำได้ประมาณสักสิบใบ

ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันใบนั้นยากหรือง่าย

ถ้าหากใบง่ายเขาก็ทำเสร็จเร็ว

ราคาขายใบละ๑๕๐บาทถึง๑๗๐บาทเท่านั้นเอง

แล้วลูกค้าของป้าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็เป็นลูกค้าที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมด

งานทำมือที่มันไม่เหมือนใคร

นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นมาเจอปุ๊บอุ้ยเห็นหมวกสีสดใส

อากาศหนาวแบบนี้ก็เลยแวะมาซื้อ

บางคนซื้อใช้เองเรียกว่าซื้อไปเถอะค่ะไม่มีขาดทุนอะเพราะว่ามันเป็นของแทบจะ

ก็ว่าได้และช่วงนี้อากาศหลายพื้นที่หนาวแล้วค่ะหมวกไหมพรมเนี่ย

นะโดยเฉพาะหัวเราอะกระหม่อมเราอะบางทีมันโดนความชื้นมากถึงป่วยนะคะคุณ

แนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าใครที่สนใจอยากสั่งซื้อคุณป้าติดต่อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นให้หน้าจอสองเบอร์นี้
หรือใครจะเอาไปขายต่อก็ได้

ไปขายตามที่ท่องเที่ยวต่างก็ได้

สอบถามคุณป้าได้เลยว่ามีราคาส่งหรือเปล่า

หรือจะสั่งให้คุณป้าทำเพิ่มให้ก็ได้

หมวกใส่สวยก็มีเหมือนกันนะคะ